ไม่ว่าจะเป็นพักซองไฮยอนกับรูโซยอนมือสองและมือสามของโลกจากเกาหลีใต้
อีมินจีค่ะมือหกของโลกชาวออสเตรเลีย นาเซฮาตาโอกะนะคะมือเจ็ดของโลกชาวญี่ปุ่น
โปรโมเมริยาจุธานุการมือสิบเจ็ดของโลก
แล้วก็ยังมีพรอนงเพชรล้ำธิดาภาสุวรรณปุระอาทยาธิติกุล ปาจารีอนันต์นฤการ
เบญญาภานิพัฒน์โสพลแล้วก็ปัณรัตน์ธนพลบุญรัตน์ค่ะ
ซึ่งโปรสายผ่านปัณรัตน์นะคะก็จะลงแข่งขันเป็นปีที่สามแล้ว
หวังว่าจะทำผลงานได้ดีกว่าทุกปีที่ผ่านมาค่ะ
ก็ปีนี้ปีที่สามที่ได้เล่นก็รู้สึกมั่นใจมาก
แล้วก็สนามก็ได้ซ้อมเยอะแล้วก็ได้ตีมาบ่อยมาก
ตั้งแต่เป็นทีมชาติค่ะแล้วก็รู้สึกมั่นใจมากค่ะปีนี้
ขณะที่นายพิทักษ์พฤทธิสาริกรนะคะประธานเจ้าหน้าที่บริหารปฏิบัติการ
บริษัทฮอนด้าออโตเมอร์วิลประเทศไทยจำกัดก็ออกมาเปิดเผยค่ะว่า
นอกจากเงินรางวัลรวมกว่า หนึ่งล้านหกแสน ดอลลาร์สหรัฐคิดเป็นเงินไทยประมาณ ห้าสิบสาม ล้านบาท
พร้อมกับหวังด้วยว่าปีนี้จะเป็นครั้งแรกที่คนไทยคว้าแชมป์ค่ะ
มีนักกอล์ฟไทยซึ่งตอนนี้ ถือว่าฝีมืออยู่ในระดับต้นๆของโลกอยู่หลายคนนะครับ
ก็ในฐานะคนไทยก็คาดหวังนะครับที่จะเห็นนักกอล์ฟไทย ชนะรายการนี้ในประเทศไทยครับ
อย่าลืมส่งกำลังใจให้กับโปรกอล์ฟหญิงไทยคว้าแชมป์ในประเทศของตัวเองด้วยนะคะ